ส่วนเรื่องนี้ค่ะยังไม่สามารถจับได้หมดเลย
เพราะว่ามันมาเยอะมาก
ที่บอกว่ามาเยอะคือแมลงปีแข็งค่ะ
ไม่ได้มาตัวสองตัวมากันเป็นแสนตัว

จนทำให้หลวงตาบอกเดือดร้อนเหลือเกินมาช่วยทีเถอะ
นี่แมลงนะไม่ใช่ เมล็ดกาแฟใช่ไหม ไม่ใช่เมล็ดกาแฟ
มันคือแมลงปีกแข็งที่กวาดเอามารวมกันได้เป็นกระมังแบบนี้
เนี่ยคุณผู้ชมเวลามันตกกระจายอยู่ตามพื้นตามมุมต่างของบ้าน
ลักษณะแบบนี้เลยคือแทบจะไม่มีที่ยืนที่เดินเลยอะค่ะ
แล้วมันก็บุกไปหลายที่มากไม่ใช่แค่บ้านคนเพราะว่าตอนนี้นี่นะคะมันบุกมาวัดแล้ว
นะคะไปที่วัดถ้ำมงคลชัยหมู่หกบ้านถ้ำมงคลชัยตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
บุกมาวัดแบบนี้หลวงตาบอกเดือดร้อนสิคะหลวงตาโพอธิปัญโยอายุแปดสิบปีแล้ว
ท่านบอกว่าท่านจำวัดอยู่เพียงรูปเดียวที่วัดแห่งนี้ แล้วแมลงปีกแข็งพวกนี้มันจะมาแบบนี้ทุกปี ทุกปี
มาต่อเนื่อง สามถึงสี่ ปีแล้วค่ะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละค่ะฝนเทลงมาทีไรความชื้นมาทีไรมันมาอีกแล้ว ค่ะ
ปีนี้ มาเยอะกว่าเดิม เรียกว่า มาแบบมหาศาล ทีเดียวค่ะ พอช่วง เย็นๆนะคะ แมลง ปีกแข็งเอาแล้ว เหมือนนัด กันนะคะ บินกัน มาเป็นฝูงแล้ว ก็จะมาอยู่ บริเวณกุฏิของหลวงตานี่แหละเยอะเป็นพิเศษเลยจะมาพึ่งบุญบารมีหรือยังไงลำบากเวลามา มาเหมือนฝูงบินเนี่ ยเต็มมา มาประมาณ ทุ่ม สอง สามทุ่มมาบินมาเป็นฝูงมาเลย ยุงอะ เออมีสมัยก็
แต่หลวงตาบอกโอ้ไม่ได้แต่แบบนี้ตาอยู่ไม่ไหวจริงแล้วมันก็เกาะไปตามพื้นที่ทุกที่นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้เป็นโต๊ะเป็นเตียงเป็นขื่อเป็นคานเป็นเสื้อผ้า
โอ้โหหลวงตาบอกแทบนอนไม่ได้จริงๆแล้วกลัวอย่างหนึ่งคือถ้ามันบินเข้าหู ตอนเราหลับอะ เออแล้วยังไง อันตรายสิเพราะ ว่ามันก็ทำให้เกิด อะใช่ เออ อันตราย จริงนะ
อาการผื่นคัน หรือบางคนอาจจะมีโรคประจำตัวหอบหืดอยู่แล้วก็อาจทำให้หอบหืดกำเริบได้
อาจจะมีอาการแพ้ถึงขั้นปวดศีรษะจมูกอักเสบเลยนะ
ทีนี้ หลวงตาท่านบอกแมลงพวกนี้นะมันอยู่อยู่ในวัดแห่งนี้เนี่ย
อยู่มานานจนทำให้พระที่เคยอยู่วัดเนี่ยอยู่ไม่ไหว
ต้องย้ายไปที่อื่นแล้วทนแมลงพวกนี้ไม่ได้จริง
ส่วนหลวงตาโพเองบอกก็ไม่รู้จะย้ายไปไหนอะ
อายุแปดสิบแล้วลูกหลานก็อยู่ที่นี่
เหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกลัวว่าชาวบ้านจะไม่มีพระที่จะมาทำบุญใส่บาท
ท่านก็เลยต้องทนนะคะต้องทนอยู่ที่วัดแห่งนี้เพียงรูปเดียว
แล้วถามว่าที่ผ่านมาแก้ปัญหายังไงล่ะคะหลวงตา
ตาบอกว่าก็เคยมีญาติโยมนำยาฆ่าแมลงมาฉีดพ่นให้

แต่ตากเท่าไหร่ก็ไม่หมดคุณชนะคุณใบตองคุณผู้ชมมันเยอะมากเลย
หลวงตาเลยแบบวิงวอนอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือใครที่มีความรู้มาช่วยกำจัดแมลงพวกนี้ให้ทีนะ
เพราะว่าอยากจะให้มาช่วยเพราะหลวงตาอยู่รูปเดียวไงคะ
ทำเท่าที่ทำก็ทำไม่ไหว
มีการนำเสนอข่าวนี้บ่อยทุกวันนะคะ
แล้วก็มีคำแนะนำนะว่าให้ใช้ผงซักฟอกละลายน้ำ

ถ้าหากว่ามันมาเยอะเนี่ยก็กวาดแล้วก็เอาไปเทใส่ถังน้ำที่มีผงซักฟอกผสม

แต่มันก็คือการแก้ไขปัญหาที่มันทำให้เราเดือดร้อนใช่ไหมคะ

คิดว่าไปตามร้านพวกขายปุ๋ยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลองดูคุณผู้ชมถ้ามันอยู่ไม่ได้จริงมันก็ต้องหาวิธีจัด